เดินทางกลับกันแล้วจริงแล้ววันนี้กับพรุ่งนี้ยังคงเป็นวันหยุดอยู่
ใช่ คือคนอยากแบบกลับมาถึงแล้วมีเวลาได้พักผ่อนหน่อยนึง แต่เมื่อคืนนี้คนเริ่มกลับแล้ว
ซักเสื้อพงเสื้อผ้าอะไรหน่อยหนึ่งก่อนจะมาทำงาน ถูกต้องแต่เมื่อคืนรถติดแล้วนะ
บางคนคิดว่าเอ๊ะกลับก่อนดีกว่ากลับเมื่อคืนรถคงไม่ติดแต่ที่ไหนได้ติดแล้วนะคุณผู้ชม
อย่างถนนสายเอเชียแถวพระนครศรีอายุทยาดูสิรถแน่นทุกเลนเลยนะฮะ
เนี่ยนับดูซิถึงไหลทางด้านซ้ายเลยอะ โอ้โหแน่นขนาดเมื่อคืนนี้มีคนโพสต์ลงโซเชียลแบบบ่นกันระงมเลย ใช่ค่ะ
นะฮะรถติดรถแน่นแบบนี้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเมื่อวานแล้วนะฮะการจราจรบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพนะฮะ
ช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอายุทยาโอ้ยคนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดที่เดินทางเข้ามารวมตัวกันนะฮะตรงอายุทยา
ขาเข้ากรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก็จะสู้กันต่อไปคุณผู้ชมต้องสู้กันหนักเลย
นะฮะสายนี้นะฮะมีปริมาณรถเพิ่มขึ้นเต็มทุกช่องจราจรครับ
รถติดขัดกันยาวเดี๋ยวท้ายแดงกันยาวเหยียดนะฮะ
โดยเฉพาะก่อนขึ้นทางต่างระดับบางปะอินเนื่องจากว่าปริมาณรถสะสมมาก
ชะลอตัวแล้วก็เบี่ยงซ้ายไปทางถนนประหลโยธินขาออกเพื่อที่จะขึ้นไปทางมอเตอร์เวย์
รถเนี่ยสะสมเยอะมากเลยนะฮะอย่างทางด้านของต่างระดับบางปะอิน
่งหน้าไปพระหลโยธินขาเข้ากรุงเทพก็รวมไปถึงรถที่จะเบี่ยงขวา
่งหน้าเข้าไปยังมอเตอร์เวย์สาย๙บางปะอินบางบัวทองก็ติดขัดเหมือนกัน
นะฮะการจราจรติดขัดยาวเหยียดทุกเส้นทางนะฮะทั้งต่างระดับบางปะอินตรงเชียงรากน้อย
ก็ติดติดยาวไปถึงนู่นกมสิบสามนะฮะ
แถวบ้านกรดบางปะอินที่อายุทยาก็ติดยาไปเสร็จแล้ว
หลายสิบกิโลเหมือนกันเมื่อคืนนี้นะฮะ
ค่ะ ทีนี้ขยับมาดูที่สระบุรีหน่อยละกัน
มิตรภาพช่วงมวกเหล็กสระบุรีเนี่ยนะคะ
ตรงนี้คุณเป็นพื้นที่รอยต่อไงปากช่องโคราช
แล้วก็ช่วงทางลงเนินเขากลางดงที่ปากช่องเนี่ยนะคะ
ดูสิคนก็ทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร
รถก็เริ่มมีปริมาณมากขึ้นนี่ทำความเร็วได้แบบ ยี่สิบถึงสามสิบ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเหยียบ
เบรกไปไปอยู่แบบนี้ค่ะ
ชะลอตัวสลับหยุดนิ่งยาวไปจนถึงแก่งคอยสระบุรีนะคะ
ทีนี้พอตำรวจทางหลวงเนี่ย
เห็นว่าทรงมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเปิดเส้นทางพิเศษหน่อยค่ะ
ลงมาจากกลางดงปากช่องจากหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบห้า
ถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบเจ็ด ที่อำเภอแก่งคอย
ระบายรถไงคะจะได้โล่งหน่อย
รถก็เริ่มมากเต็มเส้นทางทั้งทางด่วนแล้วก็คู่ขนานเลยค่ะ
ดูภาพมุมสูงแบบนี้ทำความเร็วได้สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตำรวจทางหลวงเห็นไหมคะเมื่อกี้เลนด้านขวามือเมื่อกี้ก็ต้องเปิดเป็นเลนพิเศษนะ
เพราะอะไรล่ะตั้งแต่ตรงหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสี่เนี่ยจะได้เข้าเขตวังน้อยอยุธยา
เร่งระบายรถเข้ากรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยววันนี้ คงจะแน่นๆตลอดทั้งวันเหมือนกันนะคะ
แน่นอนแน่นอนวันนี้พรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาทำงานกันวันที่สี่ใช่ไหม
ทยอยเดินทางกลับกันมาคุณผู้ชมขับรถด้วยความปลอดภัยนะ
ไปดูฝั่งตะวันออกหน่อยใครไปเที่ยวทางภาคตะวันออกจะกลับมา
โอ้ยก็รถติดคึกคักไม่แพ้กันล่ะครับโดยเฉพาะจุดพักรถมอเตอร์เวย์
คุณผู้ชมดูสิพอขับขับมาจุดนี้ก็ต้องแวะพักหน่อยเนอะ ใช่
ดื่มกาแฟเข้าห้องนงห้องน้ำอะไรกันไปนะฮะหลังจากที่วิ่งรถกันมา
คือมอเตอร์เวย์อะเขาไม่เก็บค่าผ่านทางเนอะวิ่งฟรี นะฮะ ใช่ค่ะ
มอเตอร์เวย์สายเจ็ดสายเก้าตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมจนถึงวันที่สี่มกราคม
เมื่อเช้านะฮะก็เริ่มทยอยกลับกันมาแล้วนะหลายคนไปเที่ยวทางทะลงทะเลภาคตะวันออก
ก็เริ่มกลับมาแต่ว่ามันยังโฟลอยู่เนี่ยรถก็ไม่ค่อยติดขัดเท่าไหร่ยังไปได้
ประชาชนก็วิ่งวิ่งมาแล้วก็จะแน่นอีกทีหนึ่งคือจุดพักรถนั่นแหละ
จุดให้บริการบนมอเตอร์เวย์นั่นแหละนะเขาก็ไปแวะพักรับประทานอาหารเช้าเข้าของน้ำห้องท่า
จอดพักเครื่องแก้ง่วงอะไรกันไปนะฮะแต่ว่าขอเตือนแล้วกันนะ
เรื่องของการใช้เส้นทางจุดพักรถเนี่ยพอไปถึงแล้วเนี่ย
บางทีคนขับไปแล้วแบบนึกขึ้นได้

ค่อยถ้าเกิดจะเข้าก็ชิดซ้ายไปก่อนนะฮะ

ไม่ใช่ว่าหมายถึงปุ๊บแล้วเบี่ยงเข้าไปเลย

สำหรับใครที่เดินทางวันนี้ช่วงนี้
ก็รายงานเรื่องสภาพการจราจรกันเข้ามาได้

ช่วงเนี่ยสักประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้ว